ก็เป็นแรงงานชาวเมียนมาที่เป็นลูกจ้างนะครับ

เอาประแจเนี่ยฟาดกันจนตายไปคนนึงนะฮะ โอ้
นี่กำลังรีโนเวทนะเนี่ย โอ้สงสัยจะยังไงล่ะ
ใครจะซื้อทีเนี้ย ก็เลือดโอ้โหตายเต็มบ้าน
ตามแบบเลือดแบบตายคาบ้านเลยอะ จะอยู่กันยังไงล่ะทีเนี้ย
เป็นทาวน์ฮาวส์หลังหนึ่งนะครับในพื้นที่ซอยเสรีไทยสี่สิบเอ็ด
เขตบึงกลุ่มกรุงเทพนะครับตำรวจได้รับแจ้งเหตุ
ช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นะครับก็มาตรวจสอบนะฮะ
นี่ว่ามีคนที่ถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่เป็นแรงงานชาวเมียนมานะครับ
อายุยี่สิบปีชื่อนายโกแท็กนะฮะสภาพศพคือไม่สวมเสื้อ
กางเกงยีนนะครับศีรษะด้านหลังกระโหลกศีรษะนี่เปิดนะฮะ
จากการถูกของแข็งเนี่ยฟาดเข้าไป เสียเลือดมากเสียชีวิตอยู่นะครับ
คนก่อเหตุก็อยู่ในบ้านนั่นแหละนะครับชื่อนายซอเอลวาหรือว่านายอาส่อนะฮะ
เป็นชาวเมียนมาเหมือนกันอายุสามสิบห้าปี นี่ฮะ
คือนายอาซ่อเนี่ยสารภาพว่าลงมือทำร้ายจริงนะฮะ
คนที่เสียชีวิตเป็นแรงงานเมียนมารุ่นน้องของเขา
นายอาซ่อคนที่นั่งอยู่นะครับเสื้อเขียวที่ถูกใส่กุญแจมือ
มัดไพร่หลังไว้นะครับ นายอาซ่อบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนช่วงเย็นนะครับ
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตอนนั้นเลิกงานแล้วเสร็จงานแล้ว
ก็ตั้งวงดื่มเหล้าหลังเลิกงานก็ดื่มเหล้ากับผู้ตาย
คือแรงงานรุ่นน้องชื่อนายโกแท็กจนถึงสามทุ่ม
ตอนนั้นกำลังเมากันเต็มที่เลยเขาบอกเขาไม่พอใจรุ่นน้องที่มาปีนเกลียวเขา
แล้วก็ทะเลาะวิวาดกันจนบันดาลโทษะใช้ประแจเลื่อนเนี่ย ทุบเข้าท้ายทอยของรุ่นน้องไปสามครั้ง
จนนายโกแท็กนี่แน่นิ่งไปเลือดไหลนองไปหมด
ตำรวจมาถึงบ้าน แล้วก็มาเนี่ยฮะ มา ตะคุบตัวเขาเลยฮะจับ
ใส่กุญแจมือเพราะว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นเนี่ยเขาแจ้งตำรวจไป
ก่อนหน้านี้สามวันเนี่ยผู้ต้องหาบอกว่าเพิ่งทะเลาะกับผู้ตาย
โดยอ้างว่าผู้ตายเวลาเมาชอบมาข่มขู่ชอบมาปีนเกลียวเขา
ทำให้เมื่อคืนเนี่ยเขาบอกเขาทนไม่ไหวแล้วขาดสติแล้วก็ก่อเหตุขึ้น
ตำรวจก็นำตัวไปสอนอบึงกลุ่มนะครับแล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่น
แก่ความตายโดยเจตนานะครับ ส่วนศพของผู้ตายส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ขั้นตอนที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะครับ วันนี้คุณเบิร์ตวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราไปตามความคืบหน้าทางคดีที่สอนอบึงกลุ่มนะครับ พนักงานสอบสวนก็นำตัว นายอาซอเนี่ยมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะฮะเมื่อคืนนี้เมา
ยังสอบอะไรไม่ได้แล้วก็เชิญตัวเพื่อนร่วมงานชาวเมียนมา
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยให้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ก็คือในเบานะครับในฐานะพยานนะฮะ

เพราะนายอาซอเนี่ยเขาพูดไทยไม่ได้เลย
แต่ในเบาเนี่ยยังพอพูดไทยได้ยังฟังได้นะครับ
คือในเบาเนี่ยบอกว่าก็เพิ่งรู้จักกันไม่นานนะฮะ
คนที่ก่อเหตุแล้วก็คนตายความจริงก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีกันนะ
ที่ไปรีโนเวทกันส่วนผู้ตายกับคนก่อเหตุนั่งดื่มเหล้า
อยู่ที่บ้านชั้นล่างตั้งแต่เย็นจนถึงสามทุ่ม
จนสามทุ่มนี่แหละมีเสียงดังเออะโวยวาย
แล้วมีเสียงคล้ายกระจกแตก เขาก็ตกใจก็รีบลงมาดู
ตอนนั้นเห็นนายโกแท็กนอนจมกองเลือดไปแล้ว
ส่วนคนก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหน
เอาแต่ร้องไห้ฟูมฟายด้วยอาการตกใจ
เขาก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
แล้วก็จับกลุ่มตัวไปดำเนินคดี

เถียงกันนิดนึงนะตอนเช้าก็เหมือนอยู่แบบพี่น้องกันดีๆกัน
เหล้ากันไหมครับเมื่อวาน สองคน อ๋อข้อกินครับผมไม่ได้กิน
ข้อกิน ครับ
ผมก็อยู่ข้างบน ดูโทรศัพท์อยู่เลย
ได้ยินก็เลยลงมาดูคิดว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ตกใจไหมพอมาดูคือตอนตอนนั้นคนตายยังแบบมีชีวิตอยู่ไหมครับหรือว่าตายไปแล้ว ไม่น่าจะ

เป็นเหตุแท้นะแม่เสร็จเสร็จงานแล้วพักผ่อนมันก็ได้นะ
ต้องดื่มทุกวันก็ได้นะฮะหรือเอาแค่นิดหน่อยก็พอนะครับ
คุณผู้ชมครับคุณวิรยุทธ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่ทาวน์ฮาวส์
หลังเกิดเหตุนะครับ วันนี้ได้เจอกับเจ้าของบ้านนะฮะ
เธอบอกว่าเพิ่งจ้างผู้รับเหมาให้มารีโนเวทบ้าน
แรงงานที่ก่อเหตุเนี่ยเขาก็เป็นคนงานของผู้รับเหมานั่นแหละ
ระหว่างที่ทำงานเขาก็นอนพักอยู่ที่บ้าน
นี่ฮะเพราะว่าต้องดูแลพวกอุปกรณ์ก่อสร้างด้วยจนกว่าจะเสร็จงาน
ถามว่ากังวลใจไหมเนี่ยแม่มีคนมาตายในบ้านเนี่ยตีกันตายฟาดกันตายซะแล้ว
เธอบอกมันก็กังวลบ้างนั่นแหละแต่เพื่อความสบายใจ
หลังจากรีโนเวทบ้านเสร็จเดี๋ยวจะนิมนต์พระมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตาย
ขณะเดียวกันเรื่องของศพของนายโกแท็กนะครับ
ตำรวจแจ้งให้นายจ้างช่วยประสานไปยังครอบครัวของเขาอยู่ที่เมียนมานะฮะอ่า
ซึ่งเดี๋ยวตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยก็จะให้รับร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ
ส่วนตัวผู้ต้องหานายอาซ่อนะฮะ ตำรวจเนี่ยวันนี้ให้ในเบาที่เป็นเพื่อนแรงงานด้วยกันมาเป็นล่ามแปลภาษานะฮะ
เพราะเขาไม่สามารถพูดภาษาไทยฟังภาษาไทยได้
ก็ยังให้การเหมือนกับเมื่อคืนที่ให้การเบื้องต้นนะ
อ้างว่าพอดื่มเหล้ากันเมาแล้วเนี่ย นายโกแท็กรุ่นน้องของเขามาหาเรื่องเขาก่อนมาปีนเกลียวเขาก่อน
แล้วถูกปีนเกลียวมาหลายรอบ แล้วผู้ตายก็อายุน้อยกว่าเป็นสิบปี
เลยบันดาลโทษะคว้าประแจเลื่อนที่อยู่ใกล้ตัวมาตีเขาที่ท้ายทอยสามที
จนเขาแบบล้มฟุบนอนแน่นิ่งไปเลือดไหลออกมาเต็มไปหมดแล้วก็เสียชีวิต